คุณผู้ชมครับอีกที่หนึ่งที่จะพาไปผมว่าต้องอิ่มแน่
เพราะว่าที่นี่เขาอาหารขึ้นชื่อจริงเลยนะครับที่จังหวัดสตูน

แข่งกันทำอาหารโดยมีโจทย์หลักวัตถุดิบหลักที่จะนำมาใช้
นั่นก็คือปลาเข็ม

คลาสสิกที่สุดแล้วฮะ โอ้โหคณะปลาเค็มก็ยอดเยี่ยมอร่อยเหมือนกันแต่ที่นี่เขา ขอเป็นคณะด้วย
มีหลายเมนูที่ทำมาจากปลาเข็มที่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ
ที่จุดชมวิวลาน สิบแปด ล้านชายหาดปากบาราตำบลปากน้ำอำเภอละงู จังหวัดสตูล
ที่เห็นอยู่นี่คือปลาเข็มนะฮะเพียบเลย
คือเป็นของขึ้นชื่อที่นั่นอยู่แล้วนะครับแล้วเป็นของที่อร่อยมาก
ปลาเค็มที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นไม่เค็มปิดปี

แล้วเป็นวัตถุดิบที่ขายดิบขายดีมากในจังหวัดสตูน
เฮ้ยไม่ใช่ถูกนะของเขาดีไง
แล้วในงานนี้เขาเลยนำพาปลาเค็มนี่แหละครับ
มาทำเป็นเมนูต่าง
ซึ่งก็มีผู้มาร่วมแข่งขันทำอาหารถึง สิบสี่ ทีม

ก็ต้องมีปลาเค็มลงไปด้วย
เพราะว่าแต่ละอย่างที่เขานำมาทำเนี่ยนะฮะ
มีเมนูอะไรบ้างไล่เลี้ยงแบบนี้
หลนปลาเข็มขนมจีนน้ำยาปลาเข็ม

สปาเกตตี้ปลาเข็มที่ผมบอกไป

ขนมหวานที่ทำด้วยปลาเข็มก็มี เฮ้ย
ที่ไล่ให้มาเนี่ยนะครับไล่มาดูกันเนี่ยก็มีหลายอย่างนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงปลาเข็มกะหรี่พับปลาเข็มโอ้ยอะไรอะ
อะไรอะไรก็ปลาเค็ม ไอติมปลาเค็มเหรอเนี่ย

มีเยอะแยะจริงโอ้โหบอกเลยว่าใครที่เป็นสายปลาเข็มพลาดงานนี้ไม่ได้
คุณจะได้กินอาหารที่ทำมาจากปลาเข็มทั้งนั้นเลย
เนี่ยคุณดูดินี่น่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงปลาเค็ม นี่น่าจะเป็นยำส้มโอ แล้วต้องมีปลาเค็ม ส่วนนี้คือหลน อุตายแล้ว หลนปลาเค็ม
เอาล่ะงานนี้ผู้ที่ชนะเลิศนะครับเขาได้รับเงินรางวัลไปด้วยนะ ห้าพัน บาท
พร้อมกับถ้วยรางวัลจากการรังสรรค์เมนูปลาเค็มแสนอร่อย
ทีมนั้นก็คือทีมภูผาแดงโฮมสเตย์ ชนะเลิศด้วยเมนูอะไรรู้ไหม คลาสสิกมาก เมนูนั้นก็คือข้าวผัดปลาเค็ม ค่ะ
โหสุดยอด เคยทานกันอยู่แล้ว ฟังแล้วดูเหมือนเอ้ยมันง่ายข้าวผัด แต่
เนี่ยเขาทำด้วยฝีมือจริงเป็นของขึ้นชื่อของทีมภูผาแดงโฮมสเตย์เขา
และอีกอย่างที่เขาได้รางวัลไปด้วยก็คือกะหรี่พับปลาเข็มนั่นเองบอกเลยว่าไม่เคยทานนะ
ไม่น่าเชื่อนะ ใช่ไม่น่าเชื่ออย่างมาก อาหารคาวผมพอรับได้ ค่ะ
แต่ข้าวเหนียวมะม่วงปลาเค็มเนี่ย ผมงงมากผมอยากลองชิม
ฉันคิดว่านะให้ดิฉันเดานะเขาจะทำคล้ายหน้าปลากระฉีกทานกับข้าวเหนียวมูล
ใช่ไหมใช่ดิฉันคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นเป็นเหมือนแบบปลาเค็มหวานเหมือนปลากระฉีกหน้ากระฉีกอะ
หน้ากะฉีกที่โรยอยู่ในข้าวเหนียวมูลลักษณะน่าจะเป็นแบบนั้นก็เลยเข้ากับข้าวเหนียวมูล
แล้วก็เข้ากับมะม่วงน้ำม่วงแบบน้ำม่วงอะไรนะ
ข้าวเหนียวมะม่วง จะกินมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วคิดไปถึงน้ำปลาหวานแล้วว่าใส่ ปลาเค็มเข้าไปได้ไหม
ก็ลองคิดดูนะผมก็อยากลองทานดูถ้าอยากลองทานแล้วอยากมีโอกาสผมว่าลองไปที่จังหวัดสตูน
ลองดูแล้วกันก็เป็นอีกหนึ่งอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดสตูนเขาก็คือปลาเข็มนั่นเอง
ใครไปทางใต้อย่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาหารที่แนะนำว่าเป็นของฝากก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ลองสร้างสรรค์ไอเดียเมนูต่างๆมาก็แล้วกันนะ